มีอีกหนึ่งภัยใกล้ตัวสำหรับผู้หญิงค่ะคนร้ายคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมน่ารังเกียจต้องใช้คำนี้นะคะ
เพราะว่าเขามีวิธีการคือขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปไล่จับหน้าอกผู้หญิงค่ะ
ทำแบบนี้มาโอ้โหมีผู้เสียหายเป็นสิบรายแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรบ่อวินจับตัวได้แล้วเป็นชายหนุ่มวัยสิบเก้าเท่านั้นเอง
สารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะชอบจับหน้าอกผู้หญิงค่ะคือชอบจับหน้าอกผู้หญิง
คือไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น คือชอบแล้วก็ตระเวนก่อเหตุแบบนี้
ซื้อตุ๊กตาไหม และชอบจับหน้าอกผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กๆเขาบอกแบบนี้
ชอบมาตั้งแต่เด็ก อันนี้อาจจะต้องพบคุณหมอ
ใช่ต้องพบแพทย์ผู้ต้องหารายนี้คือนายอดิชาติกุมเมฆอายุสิบเก้าปีค่ะ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
มีผู้ชายไปกระทำอนาจารย์ด้วยการตระเวนไล่จับหน้าอกผู้หญิงมีผู้เสียหายเป็นสิบรายอย่างที่บอก
หลังเกิดเหตุนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกรพัฒน์หอมหวน
ผู้กำกับการตำรวจภูธรบ่อวินก็เลยสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวจนได้หลักฐาน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะคนร้ายกำลังลงมือก่อเหตุกับหญิงอายุห้าสิบเจ้าของร้านขายของชำ
ต่อมาสืบรู้แล้วนะคะว่าคนร้ายคือนายอดิชาติ
ก็เลยขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดพัทยา
ได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีว่าเจอนายอดิชาติคนนี้

ตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แดงแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุเลยก็คือจำได้เห็นแล้วจำได้ว่าใช่แน่ค่ะ
นายอดิชาติสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ที่ตัวเองก่อเหตุก็เพราะชอบจับหน้าอกผู้หญิงแล้วก็ชอบจับมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ตำรวจก็นำตัวผู้เสียหายสองคนมาชี้ตัวยืนยันนะคะ
ทั้งสองคนชี้ตัวตรงกันเลยว่านายอดิชาติคนนี้ล่ะที่ไปจับหน้าอกเขา
จับกลุ่มก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ